ครับคุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ชนแล้วหนีที่สี่แยกเทคโนโลยีปทุมธานีรถกระบะคันหนึ่งจอดติดไฟแดงอยู่แต่อีกคันหนึ่งปรากฏว่าเป็นนะฮะ คือมาชนท้ายอะมาแบบแรงชนต้มเลยฮะคุณผู้ชมครับดูความเสียหายครับ
นะฮะไปพุ่งชนท้ายรถกระบะอีกคันที่จอดติดไฟแดงอยู่ทำให้รถกระบะคันนั้นเนี่ยพุ่งไปชนท้ายรถสิบล้อที่อยู่ด้านหน้านะฮะเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มครึ่งของวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ที่สี่แยกเทคโนโลยีปฐุมธานีมุ่งหน้ารังสิต
คนในรถกระบะที่ถูกชนท้ายในแขนหักนะออกจากรถไม่ได้ด้วยนะครับ
จากประตูมันพังยุบเปิดไม่ออก
คนขับรถกระบะคู่กรณีที่มาพุ่งชนนะเป็นผู้ชายนะครับ
ตอนแรกนะลงมาช่วยดูนะหลังเหตุการณ์ทำทำประถามว่าเป็นอะไรมากเปล่าพี่
ไม่กี่นาทีครับผู้ชายคนนั้นอาศัยจังหวะชุลมุนขึ้นรถ

เออนี่แหละครับหลังเกิดเหตุนะครับ

แล้วก็มีหลักฐานแค่คลิปจากกล้องวงจรปิดคลิปนี้

ตอนนี้อยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มเติมครับ
จะเอาคลิปมาโพสต์นะฮะให้ชาวเน็ตเนี่ยช่วยหน่อย
ใครเห็นเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยรถรถที่ผ่านไปเนี่ย
ถ้าเห็นเลขทะเบียนของกระบะคันที่ชนท้ายพี่เขา